คุณผู้ชมคะมีรายงานข่าวเข้ามานะคะว่า
สักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คืออีกสักประมาณนาทีเศษๆนี่แหละค่ะ
ไทยรักษาชาติจะมีการแถลงข่าวด่วนนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่สุดแล้วที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ก็รับคำร้องนะคะกรณีที่คุณภัยบูลนิติตะวัน
ยื่นให้คณะกรรมการกรกต ตรวจสอบคุณสมบัติ
ว่าขัดคุณสมบัติของระเบียบกรกตหรือเปล่า
ก็คือต้องยุบพักไทยรักษาชาติหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ส่วนกรณีเรื่องของการแจ้งบัญชีนายกรัฐมนตรีของ กกต.
ที่จะต้องยื่นให้รัฐสภาพิจารณาเรื่องคุณสมบัติล่าสุดนะคะ
ที่ประชุมกกตค่ะมีมติให้แจ้งบัญชีนายกรัฐมนตรีเพียง สี่สิบห้า พรรคการเมือง
ให้รัฐสภาพิจารณาเรื่องของคุณสมบัตินะคะ
ไม่นับรวมกรณีของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ที่เสนอพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดี
ด้วยเหตุผลเพราะพระบรมราชวงศ์ทุกพระองค์ทรงอยู่เหนือการเมืองนั่นเองค่ะ
ขณะที่ภักดิ์ไทยรักษาชาตินะคะก็ได้มีการอัญเชิญพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาประดิษฐานบริเวณโถงกลางห้องแถลงก่อนที่จะแถลงข่าวนะคะ
แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายไปที่ชั้นสองของที่ทำการพัก
และแจ้งว่าเดี๋ยวสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวด่วนด้วยนะคะ

ประเด็นที่ไทยรักษาชาติจะมีการแถลงประเด็นอะไรบ้าง
เพราะว่าตอนนี้สองประเด็นที่น่าจับตาก็คือกรณีกรกต.
รับที่จะตรวจสอบเรื่องของคุณสมบัติ
ว่าไทยรักษาชาติขัดคุณสมบัติหรือเปล่า

อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรายชื่อแคนดิเดตนายก
ที่พรรคไทยรักษาชาติก็ถือว่าไม่มีแล้วนะ
ซึ่งสองเรื่องนี้นะคะคนที่เสนอมา
และทำให้กรกตทำงานหนักช่วงนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ก็คือการประชุมพิจารณาคำร้องของนายภัยบูลนิติตะวัน
อันนี้เป็นเรื่องที่ยื่นมาคนแรกเลยนะคะ
เป็นหัวหน้าพักประชาชนปฏิรูปยื่นขอให้กรกตวินิจฉัย
กรณีที่ภักดิ์ไทยรักษาชาติเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เรื่องนี้เข้าข่ายขัดต่อระเบียบกรกต.
ก็คือการห้ามนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเป็นการยื่นตามมาสายวันนี้เองนะคะ
ยื่นคำร้องเพิ่มเติมจากนายศรีสุวรรณจัญญาเลขา
ที่การสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทย
ขอให้กรกตและนายทะเบียนพักการเมือง
ไต่สวนและวินิจฉัยกรณีเดียวกัน
ว่าขัดต่อกฎหมายและรัฐธรรมนูลซึ่ง
นำไปสู่การยุบพรรคไทยรักษาชาติหรือไม่นะคะ
ประเด็นที่ร้อนแรงอีกประเด็นหนึ่ง
วันสองวันพูดกันเยอะโดยเฉพาะในสื่อออนไลน์นะคะ
จะมีการปฏิวัติหรือเปล่าจะมีการปฏิวัติซ้อนหรือไม่นะคะ
คือวันนี้กระแสมันมาแรงมาก
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ก็เลยพยายามที่จะต้องตอบคำถามสื่อนะคะ
บอกว่าสิ่งสำคัญวันนี้คือต้องแก้ไขข่าวปลอมมันมีเยอะ
ที่ถูกปล่อยออกมาโดยเฉพาะเรื่องของการปลดผู้นำเหล่าทัพ
ซึ่งไม่เข้าใจว่าคนที่ปล่อยข่าว
คุณผู้ชมต้องมีการปั๊มแบบนี้เลยนะคะว่ามันเป็นข่าวปลอม
นายกบอกว่าไม่เข้าใจนะว่าคนที่ปล่อยข่าวแบบนี้

คือนายกบอกว่าปกติแล้วตัวเองไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวเลยนะ
กับเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายผู้นำเหล่าทัพ
เพราะถือว่าเป็นเรื่องของกระทรวงกลาโหม
ที่จะต้องมีการเสนอขึ้นมา
นายกเองเป็นเพียงผู้ลงนามเท่านั้น
ผู้ลงนามแล้วก็นำขึ้นทูลเกล้าตามขั้นตอน
เช่นเดียวกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
วันนี้นักข่าวของเราก็พยายามที่จะไปหาคำตอบจากท่านด้วยว่า
ท่านมีข่าวลือเยอะเลยว่ามันจะมีการปฏิวัติซ้อน

ท่านปฏิเสธที่จะตอบข่าวนี้นะคะ
แล้วก็มีการชี้แจงผ่านโฆษกระทรวงกลาโหม

เรื่องนี้ขอให้ฝ่ายความมั่นคงติดตามการบิดเบือน

ที่จะสร้างความเสียหายผลกระทบกับสังคม
ต่อองค์กรที่จะได้รับผลกระทบ
ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
เตือนสติด้วยนะคะว่าใครที่ทำผิด

คือมันเป็นการผิดพรบคอมเพราะฉะนั้นอย่าทำเลย

คือรถถังมันออกไปเยอะเลยนะคะ

เขามีการฝึกซ้อมรบเป็นประจำปีอยู่แล้ว

พอภาพนี้ออกไปก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตกันว่า

เพราะฉะนั้นรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์บอกว่า
ตอนนี้บ้านเมืองกำลังไปได้ดี

ขอให้เชื่อมั่นและเชื่อใจในรัฐบาล

โศกระทรวงกลาโหมบอกด้วยนะคะ
ว่าขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณ
อย่าส่งต่อข้อมูลและตื่นตระหนกกับแฮชแท็กรัฐประหาร
รวมถึงภาพการเคลื่อนย้ายที่เป็นการฝึกแบบนี้ค่ะ
โดยกองทัพบกคือชี้แจงออกมา
ว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำรับประหาร
ไม่มีเรื่องของการทำรัฐประหารอย่างแน่นอน
คือ โฆษกองทัพบกบอกว่า
มันเป็นไปได้ยากที่จะมีรัฐประหารซ้อน
และที่เห็นภาพมันเป็นการฝึกประจำปี
ก็เอาป้ายมาติดไว้แล้วไงกลัวคนสงสัยเพื่อการฝึก
แต่ว่าสุดท้ายก็ยังมีคนสงสัยเหมือนเดิมนี่คือคำตอบที่ให้ไปนะคะ